กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของป้ามยุรีจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
จะสามารถคว้าเงินรางวัลไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้ามะยุรีกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับว่าเงินทุนตั้งต้นในวันนี้ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทนะครับ
เราปรับเงินรางวัลแล้วนะครับเพราะว่าได้รับความคิดเห็นจากคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตมามากมายเหลือเกินนะครับ
ทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางทีมงานก็ได้เล็งเห็นแล้วว่ามีคุณค่าและมีประโยชน์กับผู้เข้าแข่งขันจริง
นับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะครับเงินรางวัลตั้งต้นเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งข้อก็คือ ห้าพัน บาทครับ
เอาละครับครอบครัวของป้ามยุรีจ๋าพร้อมไหมครับ

พร้อมแล้วนะฮะที่จะมาต่อชีวิตกันนะครับกับการตอบคำถามนะครับ

ถ้าพร้อมแล้ว ผมขอเชิญป้ามายุรีมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องให้ป้ามะยุรีเป็นคนเลือกตอบก่อนหนึ่งเรื่องแรกนะครับ
พร้อมแล้วเรามาดูห้าเรื่องพร้อมๆกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เรื่องที่สอง ฟุตบอล
เรื่องที่สาม ดนตรีไทย
เรื่องที่ห้า เพลงลูกทุ่ง
คิดก่อนนะฮะคิดดูให้ดีว่า เอ๊เรื่องนี้น่าจะเป็นคนนี้ตอบนะ
เรื่องนี้เราถนัดนี่นะ
แล้วเรื่องนี้ลูกเราตอบได้ไหม

แล้วก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้นะป้า

ป้ามายุรีเลือกตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

เลือกเพลงลูกทุ่งเป็นเรื่องแรกนะครับ
ทำไมป้าถึงเลือกเพลงลูกทุ่งครับ
ชอบฟังค่ะ เพราะดีค่ะ
แล้วชอบนักร้องลูกทุ่งคนไหนมากที่สุดครับ
อย่าตอบว่าชายามิดชัยนะอาย
ชอบหมดทุกคนแล้วค่ะฟังทุกคน
ร้องเพลงใครได้บ้างอะครับป้า

มันช่างบังเอิญและเหมาะเจาะแหมะแจะอะไรกันขนาดนี้
เพราะว่าคำถามของเรื่องนี้คือ
ในเพลงกรรมกรสอนลูก
แม่มีลูกกี่คน

สองคนตัวเลือกที่
ส สามคนและตัวเลือกที่
สี่คนครับ

กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน
ไม่สนคนคำหยามหมิ่นอะไรนี่แหละค่ะ
แม่ก็เลยมั่นใจว่าเพลงนี้

ป้ามะยุรีเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ สี่คนครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกสามีค่ะ
เลือกลุงดาริสขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
แล้วป้ามะยุรีจะเลือกเรื่องไหน
ให้ลุงดาริสขึ้นมาตอบคำถามครับ

อนุสวรีชัยสมรภูมิ

ฟุตบอลนะครับ ทำไม ค่ะ
ถึงเลือกเรื่องนี้ให้ลุงอะครับ โอ้ เอาละครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอเชิญลุงดาลิสขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ เขาก็ชอบดูบอลค่ะ ลุงชอบดูบอลเหรอ ชอบดูครับผม

ส่วนมากจะเป็นไทยลีกนะครับ
โอ้โหสามีภรรยาคู่นี้เขารู้ใจกันจริงเลยเนอะ
กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าในทีมชาติไทยนี่
ลุงชอบใครมากเป็นพิเศษไหม?
ชอบธีรศิลป์แดงดาครับ

ลุงจ๋าคิงครับครั้งที่ สี่สิบหก ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้

คำถามที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้คือ
กัปตันทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงครับ
ครั้งที่สี่สิบหกคือใครครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง ชนาทิพย์ สงกระสิน
ตัวเลือกที่สอง กวินธรรมสัจจานันท

ตัวเลือกที่สาม ธีรทรบุญมาทันและตัวเลือกที่สี่ ธีรศิลป์แดงดา
แฟนเลือกฟุตบอลให้นี่มันมันไม่ใช่ทางที่ว่า ผมจะ ตอบได้เพราะคือว่าผมไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องฟุตบอลมากเท่าไหร่ครับ

แต่ขอให้ในใจของลุงนี่เดาออกมาได้ตรงกับที่เป็นคำตอบนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วคุณลุงดาริสเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อหนึ่งชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งชนะทิพย์สงกระสินครับ
ผมจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้ เดี๋ยวเราตอบคำถามให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันในช่วง หน้านะครับครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นลุงจะต้องวางให้ดีว่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ลุงดาริสเลือกน้องดีนให้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปนะครับ
แล้วลุงจะเลือกเรื่องไหน

ให้น้องดีนขึ้นมาตอบคำถามครับ

อนุสวรีชัยสมรภูมิ

อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ขอเชิญน้องดีนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
คุณพ่อเลือกเรื่องนี้ให้หนูอะลูก

คุณพ่อเนี่ยเคยขับรถอยู่ที่นั่นที่อนุสวรีชัย
แล้วน้องดีนเนี่ยเล่นฟุตบอล
ถามก่อนเลยว่าหนูเคยไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไหมลูก

นุสวรีชัยสมรภูมิของเราเนี่ยนะ
จะมีปฏิมากรรมรูปปั้นทั้งห้ารูป

ซึ่งเป็นตัวแทนของทหารบก

ที่ยืนอยู่รอบข้างบนนั้นนะครับ
แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปปั้นตัวแทนพลเรือนบนอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ข้อนี้ยากไปครับแต่ที่เลือกตอบเพราะว่าน่าจะเข้ากับพลเรือนมากที่สุดแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องดีนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องดีนครับน้องดีนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกน้องยาขึ้นมาต่อชีวิตแล้วเรื่องที่น้องดีนจะเลือกให้น้องยาขึ้นมาต่อชีวิต คือเรื่องอะไรครับ

น้องดีนเลือกในเรื่องดนตรีไทยทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ครับ
น้องเป็น อยู่ชมรมดนตรีไทยโรงเรียนครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องยาขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องยาหนูเข้าชมรมดนตรีไทยเหรอลูก

เวลาเราเรียนดนตรีไทยเราได้อะไรจากวิชานี้บ้าง

เขาจะแยกเครื่องดนตรีเป็นสี่ชนิด
หนูแยกได้ใช่ไหมลูกแยกได้ไหม

มีตี มีสีแล้วก็ดีด

นั่นก็คือเครื่องดนตรีไทยของเราสี่ชนิดด้วยกัน
แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เครื่องดนตรีไทยข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ประเภทเครื่องดีด ตัวเลือกที่
ตัวเลือกที่สอง ไหซอง ตัวเลือก
ที่สาม สล้อ ตัวเลือกที่สี่ซึง คิดก่อนนะลูก น่าจะตอบได้ค่ะ

อยู่ดนตรีไทยมาสองปีแล้วค่ะ

สี่ ซึงครับ

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้ามะยุรี

ว่าจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิตนะครับ
แล้วก็ไปฟังเฉลยพร้อมกันทั้งสี่ข้อ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

เราฟังเฉลยไปพร้อมกันเลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

บนอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ซึ่งเป็นคำตอบที่